เอาไปดูเรื่องราวความสวยงามของการจุดพลุกันหน่อยนะ
เวลาจะจุดผู้ยิงผู้เนี่ยนะมันก็สวยอยู่แล้ว
แต่มันจะสวยกว่าเดิมถ้าคุณมีลีลาที่เด็ดดวงแบบนี้ครับ
ข้าคือตัวแทนแห่งดวงจันทร์

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกก่อนนะ ค่ะ
คือไอ้ยิงแบบนี้ไอ้พูดแบบนี้บางคนบอกว่ามันก็ไม่อันตรายหรอก
มันก็สวยงามดีแต่คุณยิงให้ดีนะ
มันมีโอกาสจะวิ่งเข้าหน้าเข้าตาเพื่อนได้นะ

เอาให้ดูกันขำแต่ก็อย่าไปทำตามกันเลย
บางทีมันอันตรายอันนี้ผมก็เป็นห่วงเป็นใยนะ
ไม่อยากให้เกิดแบบว่าเหตุการณ์ที่มันไม่ดี

เพราะว่าไอ้การเล่นพูเนี่ยผมเห็นมาเยอะแล้ว

ใช่ค่ะแม้กระทั่งแบบเล็กอะ
ประทัดเล็กกระเทียมอะไรอย่างนี้ยังเป็นข่าว

เวลาเจอพงเจอผู้ผมก็ร้องเหมือนกันนะ

ไม่น่าเจอผู้อะ

เออเอาให้ดูเป็นสีสันกันไป

บางที่เขาห้ามเล่นพวกผู้พวกประทัดด้วยนะคะ